คุณผู้ชมครับเกือบเก้าโมงแล้วนะครับ
ประชาชนในพื้นที่โดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ที่เข้าไปจับจองพื้นที่
ก่อนที่จะเตรียมเข้าคิวในการเข้าไปในพื้นที่ท้องสนามหลวงในวันพรุ่งนี้นั้นนะครับ
ก็เมื่อคืนนี้บรรยากาศฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ประชาชนไม่ย่อท้อในการที่จะจับจองแล้วก็นอนรออยู่ริมฟุตปาดเลยนะครับ
เช้านี้บรรยากาศเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากคุณจอมพลดาสุโขนะครับ
รายงานมาจากบริเวณจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมถนนอัสดางครับเชิญครับ
ครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังนะครับ
เห็นได้ว่าฝนได้ตกลงมาอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
นี่เป็นฝนที่สี่ที่ประชาชนหลายคนที่มารอตั้งแต่วันนี้ต้องเจอนะครับ
ฝนได้ตกลงมาอย่างหนักหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนได้ตกลงมาสองครั้งกลางดึกเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อเช้านี้ตกลงมาอีกหนึ่งครั้งและครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นฝนที่ตกลงมาอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าหลายคนก็ไม่ท้อถอยนะครับกลับกันก็มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเราจะไปถามน้องกุญแจซึ่งเป็นเด็กเด็กผู้หญิงวัยสิบขวบนะครับว่าเธอรู้สึกยังไง
เธอผ่านมาแล้วสี่ฝนเช่นกันครับอยากถามครับว่าเมื่อวานก็เจอฝนวันนี้เจอฝนไปแล้วรอบนึงตอนนี้ก็เจอฝนอีกรอบนึง
ความรู้สึกของเราที่มารอรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็ไม่กลัวแล้วก็จะสู้เพื่อพระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ท่าน สู้เพื่อคนไทยมาแล้วหลายที แค่นี้หนู
ทำได้ ครับแล้วคิดว่าถ้าเกิดเจอฝนอีก ยังไงวันนี้ก็อาจจะเจออีกเพราะสภาพอากาศไม่ค่อยดี
น้องกุญแจจะสู้ต่อไหมครับ ครับ นี่คือความเห็นของน้องกุญแจเด็กหญิงวัยสิบขวบนะครับเจอฝนมาแล้วฝนนี้เป็นฝนที่สี่แต่ก็ยืนยันว่าจะสู้ต่อ สู้ต่อค่ะ
ผมขออนุญาตอธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับว่าจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณถนนอัสดางเป็นจุดที่ประชาชนจะมารอเพื่อเข้าไปชมริ้วขบวนผ่านทางจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม
จุดนี้จะมีประชาชนรอยาวเลยนะครับ ริมทางเท้าของถนนอัสดางไปสุดอยู่ที่สะพานช้างโรงสี
แต่ว่าการไปสุดอยู่ที่สะพานช้างโรงสีไม่ใช่ปลายแถวนะครับเพราะว่าปลายแถวที่แท้จริงนั้นถูกตัดไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาประชาชนที่มาสมทบเพิ่มเติมจะไปสมทบกันต่อที่บริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับ
และนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นสดๆบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังบริเวณถนนอัสดางครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนอัสดางครับ